ครั้งนั้นเสียไปเท่าไหร่ สี่แสน สี่แสนบาท ครับ เป็นเด็กใน

สารเด็กอยู่แต่ว่าไม่มีวิธีไม่มีวิธีที่จะ จะเอาความผิดแก่เขาได้
แล้วก็มาทำอีกเนี่ยผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาก็มีแฟนอยู่เนี่ย
หลังจากไม่ได้อยู่กับน้องคนนั้นแล้วนะเขาก็ได้แฟน
ได้แฟนแล้วก็ไม่นึกว่าเขาจะมาทำแบบนี้อีก
คือเรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเมคขึ้นมาเพราะเราเป็นผู้เสียหาย
ถ้าเราหลักฐานไม่พอและเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเราคงไม่กล้าไปแจ้งความ มันมี
มันมีทั้งกลางวันและกลางคืนในบางจุดก็เป็นจุดกลางคืนบางจุดก็เป็นกลางคืนที่
ที่เราพาไปดูบางจุดก็ดูเหมือนว่าทำไมทำไมมันก็เปิดโล่งนะ
น่าจะมีคนมองผ่านมาเห็นอะไรอย่างนี้
ในข้อที่จริงก็ไปดูไล่ลำดับเหตุการณ์ก็คือเป็นกลางคืนก็มี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอนอกเรื่องจากโควิดออกมานิดนึง
เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็คนในสังคมมีส่วนร่วมอยู่มากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แคะ ข้อมูลหลักฐานย้อนหลังกลับไป
แล้วก็ความเป็นไปได้ของพยานแวดล้อมต่างของ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
วันนี้เราเปิดรายการโดยการให้คนที่ลงไปพื้นที่
แล้วก็ไปไล่เรียงในการพูดคุยขอข้อมูลสอบถามแหล่งข่าว
เป็นคนเล่าให้เราฟังก่อนเลยนะคะ

พร้อมกันนะคะกับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
คุณภูริพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์ยังอยู่ในพื้นที่เนอะ
ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ครับคุณจอมขวัญครับ
เพราะว่ายังมีหลายหน่วยงานที่ลงมาช่วยเหลือเยียวยาเด็ก
ผู้หญิงที่ได้รับความเสียหายอยู่ครับ
คุณภูริพัฒน์เรียนให้คุณภูริพัฒน์เล่าให้ฟังก่อนเลยค่ะ
ตั้งแต่เอาตั้งแต่นับตั้งแต่เช้าวันนี้ตลอด

วันนี้ไปเจอใครมาบ้างมีใครยอมคุยเพิ่มเติมไหม
เจอตัวใครบ้างไหมหรือได้เนื้อหาข่าวอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
วันนี้หลักๆที่ผมตามหาเนี่ยก็คือตามหาตัวห้าครูที่ตกเป็นผู้ต้องหาครับพี่จอมขวัญครับ
เพราะว่าตลอดเวลา สองสาม วันที่ผ่านมาที่เราทำข่าวมาเนี่ย
จะเห็นตามสื่อต่างๆว่าไม่มีตัวของผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเลย
และใน พื้นที่ข่าวเนี่ยก็มีแต่ในฝั่งของตัวของผู้เสียหายซึ่งอืม
ณวันนี้เนี่ยเราพยายามตามหาตัวของผู้ต้องหานะครับซึ่งผมได้เบอร์โทรศัพท์มาทั้งห้าคน
ผมมีการโทรศัพท์ไปสอบถามตามเบอร์ที่ได้มาทั้งห้าเบอร์ปรากฏว่าสี่เบอร์ที่ได้มาเนี่ย
ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่มีอยู่หนึ่งคนที่ผมได้พูดคุยนิดเดียว
ซึ่งก็คือนายสิทธินันณหนองคายเขารับสายผม แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เจ้าตัว
ครับคุณจอมขวัญครับแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามโทรอีกครั้งก็ไม่รับสายอีกเลย
หลังจากนั้นเนี่ยผมพยายามที่จะ ตามหาต่อฮะโดยการใช้ใช้เบอร์ดังกล่าวเนี่ยไปหาในแอปพลิเคชัน ไลน์
ก็คือก็ขึ้นชื่อของนายสิทธินันในแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็มีภาพของแฟนเจ้าตัวเนี่ย อยู่อยู่ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผม
ขวัญครับ อ่าวันนี้เนี่ยนะคะเท่าที่คุณภูริพัฒน์ไปนอกนอกเหนือจากพยายามติดต่อคนที่เป็นฝั่งผู้ต้องหาแล้วเนี่ยได้ไปคุยกับใครคนอื่นๆที่เป็นพยานแวดล้อมเราได้ข้อมูลเพิ่มหรือว่ามีน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งมากกว่าเดิมไหมคะ
วันนี้เนี่ยผมได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพื้นที่ซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอีกหนึ่งคนนะฮะ
เขาให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับผมเกี่ยวกับตัวของหนึ่งในผู้ต้องหา
ก็คือนายเอกลักษณ์เกื้อหนองขุ่นซึ่งเป็นครูที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
นักการเมือง ท้องถิ่นให้ข้อมูลน่าสนใจบอกแบบนี้เขาว่า ค่ะ
ตัวของนายเอกลักษณ์เพื่อหนองขุนเนี่ยเมื่อสองสามปีที่แล้ว
เคยมีประวัติในการก่อเหตุที่เป็นการก่อเหตุกับเด็กนักเรียนของตัวเองนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการติดต่อแล้วก็พยายามยอมความด้วยการจ่ายเงิน
ไปทั้งหมดสี่แสนบาทเพื่อที่จะ จบเรื่องจบราวในครั้งนั้น
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ผมได้รับทราบว่าเป็นการที่ ชอบพอกันทั้งสองฝ่าย
ระหว่างตัวของเด็กผู้หญิงเองเมื่อสองสามปีที่แล้วนะฮะ
และมีการที่จะคบหากันระยะหนึ่งก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะ เลิกลาความสัมพันธ์กันไป
และก็พาหลังจากนั้นเนี่ยก็มาก่อเหตุกับเด็กผู้หญิงที่เป็นเหยื่อทั้งสองคนครับคุณจอมขวัญครับค่ะ
คนที่เล่าให้คุณภูริพัฒน์ฟังเนี่ยนะคะบอกว่า สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเคยเกิดเหตุแบบนี้คือ
คำว่าเกิดเหตุคือโทษนะคะถามแบบตรงไปตรงมาก็คือเกิดเหตุในลักษณะของการข่มขืนเหรอคะ
ลักษณะนั้นเป็นการที่ทั้งสองคนเนี่ย ตัวของนายเอกลักษณ์เนี่ยมีความชอบพอตัวของเด็กนักเรียนในโรงเรียนคุณจอมขวัญครับ
แล้วก็มีการส่งข้อคงข้อความไปหากัน หลังจากนั้นเนี่ยได้ยินข่าวว่ามีการทำร้ายร่างกายกันด้วย
ซึ่ง ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ที่ผมได้มานะครับผมไปถามกับศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย
ศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนี้
แต่พอไปถามชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านบอกครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วครับคุณจอมขวัญครับ
ที่ลักษณะของการเกิดเหตุอย่างนี้นะคะคือเมื่อสองสามปีก่อนเหตุที่เกิดเนี่ย
คือลักษณะของข้ออย่างนี้ลักษณะของเหตุเนี่ยก็คือเข้าลักษณะชู้สาวแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับตอนนั้นเนี่ยเป็นลักษณะการชู้สาวด้วยกัน
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการตกลงกันได้ครับแล้วก็ไม่เป็นคดีความ
แล้วก็ยังสามารถทำให้นายเอกลักษณ์เนี่ยสามารถเป็นข้าราชการครู
มาได้ต่ออย่างต่อเนื่องจนถึงมาก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ยครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะแหล่งข่าวที่บอกคุณภูริพัฒน์วันนี้เนี่ยนะคะเขาเล่ารายละเอียดให้ฟังแค่ไหนคะว่า
เด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ชั้นไหนคบหาหรือว่ามีความสัมพันธ์กัน
ถ้าจริงเนี่ยนะคะยาวนานแค่ไหนคะเขาเล่าไหมคะ
คือระยะเวลาที่คบหากันเนี่ยนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้เนี่ย
เขาไม่ได้บอกนะฮะว่ามีการคบหากันระยะยาวนานมากน้อยแค่ไหน
แต่พอพอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนคนนั้นเนี่ย
มีการจบการศึกษาไปจากโรงเรียนที่แห่งนี้
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทราบว่าเด็กคนนี้ก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพมหานครครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะตอนที่เกิดเหตุน่าจะเอ๊มต้นหรือขึ้นมปลายแล้วคะคุณภูริพัฒน์

เป็นช่วงช่วงมปลายแล้วครับคุณจอมขวัญครับซึ่งเหตุการณ์คนละกรณีกันกับที่เป็นข่าวณตอนนี้ครับ
ทีนี้คุณภูริพัฒน์น่าจะได้ข่าวเหมือนกันนะคะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าใช่เอกลักษณ์คนเดียวกันไหมที่มีลักษณะของ ประวัติว่า
คุณพ่อ สนิททำงาน คือมีเครือข่ายที่รู้จักกับข้าราชการกับนักการเมืองคือคนเดียวกันใช่ไหม
คือข้อมูลเหล่านี้เนี่ยพุ่งมาที่คนที่ชื่อเอกลักษณ์คนเดียวเลยใช่ไหมคะ
คือข้อมูลในส่วนนี้เราก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งครับว่าตัวของครอบครัวนายเอกลักษณ์เนี่ย
ก็มีบางส่วนที่มีความสนิทกับนักการเมืองในพื้นที่
ซึ่งมันก็เป็นความกังวลที่ทำให้ตัวของผู้เสียหายรวมถึงญาติเนี่ย
กลัวว่าตัวของครอบครัวตัวของผู้ต้องหาเนี่ยจะมาข่มขู่ครับคุณจอมขวัญครับ
เลยมีการส่งเรื่องมาที่ผมทำให้ผมเนี่ยได้มาตีแผ่ในเรื่องนี้ครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์คุณภูริพัฒน์ลองเล่าภาพอย่างนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคือคือ
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเราจะเห็น เทรนด์ใน Twitter นะคะคือคนเนี่ยก็ช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็แน่นอนคือพุ่ง
ในโรงเรียนนะคะที่ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่
ทีนี้มันมีข้อมูลที่พยายามจะแย้งเข้ารักษณะคล้ายกับว่า
เด็กผู้หญิงสมยอมไหมเด็กผู้หญิงมีใจอยู่แล้วหรือเปล่า
คือข้อมูลแบบนี้มันมีน้ำหนักมากแค่ไหนในพื้นที่คะคุณภูริพัฒน์
ผมเอาข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบการทำงานที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ดูลักษณะฐานะของเด็กนักเรียน ที่ตกเป็นเหยื่อคุณจอมขวัญครับ
แต่ก็น่าตกใจนะครับว่าเด็กที่ตกเป็นเหยื่ออายุ สิบสี่ ปีเนี่ย
ค่อนข้างมีฐานะครับคุณจอมขวัญครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ย
ครอบครัวก็เปิดปั๊มน้ำมันในหมู่บ้าน มีฐานะมีมีฐานะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคงเหมือนกัน
ซึ่งมันก็เลยทำให้ในส่วนนี้เนี่ยที่บอกว่าเด็กอาจจะต้องการเงินหรือว่าอะไรเนี่ย
ผมผมดูจากฐานะทางครอบครัวเขาแล้วเนี่ยมันมันไม่มีประเด็นในส่วนนี้มาเกี่ยวข้องคุณจอมขวัญครับ แต่ค่ะมีคน

แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ผมเชื่อว่าข้อมูลนี้น่าจะมีมูลเนี่ย
เพราะว่า จากจากข้อความที่ผมได้รู้ได้ดูในทางลับมานะฮะแล้วก็ไม่ได้นำมาเสนอข่าวเนี่ย
ผมเห็นข้อความทางแอปพลิเคชัน Facebook ที่เป็นการพูดคุยโต้ตอบกันในบัญชี account เดียวกันนะคุณจอมขวัญครับ อืม
เข้าไปหาตัวเองภายในโรงเรียนภายในบ้านพักหรือภายในจุดต่างๆซึ่ง ในช่วงเวลาที่เขาก่อเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่
ยังเป็นเวลาราชการเป็นเวลาเรียนไม่ว่าจะเป็นคาบเที่ยง
ช่วงบ่ายสองบ่ายสามหรือว่าช่วงเลิกเรียนครับคุณจอมขวัญครับ
ซึ่ง น่าสะเทือนใจที่ข้าราชการครู สาม สี่ ห้า คนเนี่ย อืม
ใช้โรงเรียนที่ตัวเองรับเงินเดือนใช้วิชาชีพตัวเองเนี่ย
มาก่อเหตุสลดกับ เด็กที่อยู่ในสถานะ
เป็นเด็กที่อยู่ใต้ปกครองของตัวเองครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์นอกเหนือจากน้องผู้หญิง
คือจริงแล้วต้นเรื่องเนี่ยมีหนึ่งคนที่คุณยายเป็นคนพาไปแจ้งความใช่ไหมคะ
แล้วก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งคนที่เหมือนกับอยู่ร่วมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ทีนี้ในในช่วงหลายวันที่คุณภูริพัฒน์ลงพื้นที่นะคะ
คาดว่านะคะคาดว่าอาจจะมีคนที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกไหม
ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ออกมาแสดงตัวหรือว่าไม่เอาเรื่องเอาความ
หรือแจ้งความก็แล้วแต่คาดว่ามีอีกไหมคะ
เท่าที่เราได้ข่าวในพื้นที่อะค่ะ
ผมคิดว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการที่ค่อนข้างใหญ่ครับคุณจอมขวัญครับ
ว่าที่ผ่านมาเราจะไม่เคยได้ยินข่าวว่าครูที่มาลงมือก่อเหตุเนี่ย
จะมี สี่ห้า คนขนาดนี้
ทีมข่าวเราที่ได้รับข้อมูลมาแล้วก็มาทำมาทำข่าวด้วยกันเนี่ยฮะ
ก็มามานั่งคุยกันเราเชื่อเขาว่าน่าจะมีเหยื่อที่ถูกกระทำเนี่ย
มากกว่านี้แต่เขายังไม่กล้าออกมาเปิดเผยเนื่องจาก
กลัวผู้ปกครองที่จะดุด่าว่ากล่าว
กลัวสังคมกลัวคนรอบข้างของโรงเรียน
ซึ่งณตอนนี้ภายในบริเวณโรงเรียนหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ย
ต้องบอกแบบนี้คุณจอมขวัญครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีความหวาดกลัวมีความหวาดระแวง
ไม่ว่าจะมีรถของหน่วยงานไหนเข้าไปเนี่ยก็จะ มันมันไม่เหมือนท่าทีปกติทั่วไปอย่างที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวดังในระดับจังหวัดในระดับประเทศ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวรวมไปถึงชาวบ้านของที่เป็นตัวของผู้เสียหายเองหรือชาวบ้านของคนอื่น
อย่างผมไปในพื้นที่วันนี้เนี่ยก็ทุกคนพอเห็นรถเนี่ยก็มองเป็นตาเดียวกันนะฮะว่าเอ๊ะใครมาอีก
เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้มีหลายหน่วยงานเข้ามา เข้ามาในพื้นที่จริงๆครับคุณจอมขวัญครับ
รวมถึง ผมได้คุยกับชาวบ้านเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยยังแปลกใจว่าทำไมเนี่ย ศาลถึงให้ประกันตัวตัวของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
และตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการเรียกร้องให้มีการคัดค้านการประกันตัวและก็มีการยื่นถอนประกันตัวตัวของเจ็ดผู้ต้องหาอีกด้วยนะครับคุณจอมขวัญครับตอนนี้นะฮะ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์ในเจ็ดคนเนี่ยนะคะจากการที่ถูกกล่าวหาแล้วเนี่ยก็มี ก็มีเหมือนกันคนที่บอกว่าคือเป็นญาติกันแล้วก็ให้ข่าวเหมือนกับว่าแน่ใจมากอ่าว่ามีอยู่คนนึงเนี่ยไม่ได้ทำแล้วเจ้าตัวเองก็มั่นใจบอกว่าให้เอาหลักฐานมาดูได้เลยคือมันมีข้อมูลน้ำหนักแค่ไหนว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้ทำแต่ร่วมอยู่ในเจ็ด

ครูเด็กนะคุณจอมขวัญครับไม่ไม่เฉพาะเพียงผู้ต้องหารายเดียวที่ออกมาปฏิเสธนะคุณจอมขวัญครับ ทั้งเจ็ดคนออกมาปฏิเสธหมดรวมถึงญาติของผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นข้าราชการครูอายุน้อยที่สุดที่เพิ่งได้บรรจุนะฮะ วันนี้มีทีมข่าวไปสอบถามญาติของเขา ตัวของคุณตาเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วก็ไม่เชื่อว่า
ของตัวเองจะเป็นคนทำอย่างแน่นอนครับคุณจอมขวัญครับ อืม เอ่อคุณภูริพัฒน์คะเอาเล่าเล่าเท่าที่สมควรกันแล้วกันนะคะแต่ว่าพยานหลักฐานที่อยู่ในมือของตำรวจเนี่ยคือคุณภูริพัฒน์มองว่ามีความ หนักแน่นพอที่จะเอาผิดตามตามคำที่ถูกกล่าวหาไหมคะ
ผมได้สอบถามกับทางตำรวจโดยผู้การจังหวัดมุกดาหาร
ยอมรับกับผมนะคะว่าพยานหลักฐานที่จะเอาผิดเนี่ย
ณตอนนี้มันค่อนข้างน้อยเนื่องจากระยะเวลา
ที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ผ่านมานานหลายปีแล้วคุณจอมขวัญครับ
ที่ตำรวจมีเนี่ยจะเป็นพยานหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
ซึ่ง กระบวนการที่ตำรวจจะทำต่อไปเนี่ยก็คือเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ตอนนี้เนี่ยในทางลับในทางสืบสวนเนี่ยก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะเอามาดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
นอกเหนือจากข้อหาพรากผู้เยาว์และข้อหากุมศพ
รุมโทรมนะฮะสองข้อหาที่แจ้งข้อหาไปเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยตักตัวของตำรวจพยายามจะขยายผลไปถึงพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งตอนนี้กำลังมีดำเนินการอยู่นะฮะ
ตอนนี้กำลังพยายามที่จะรวบรวมพยากฐานเพื่อที่จะ
รวบรวมในส่วนของการดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีในข้อหาการค้ามนุษย์
ซึ่งจากพฤติการเนี่ยผมได้ผมรับทราบมานะครับว่า
ตอนที่ ลงมือกระทำกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีรวมถึงสิบหกปีเนี่ย
มีการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ซื้อเหล้าซื้อ
เบียร์มากินที่บริเวณที่เกิดเหตุด้วยกัน
ซึ่ง ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่น้อย
แต่เขาพยายามจะเป็น พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์
แต่องค์ประกอบของคดีค้ามนุษย์เนี่ยมันค่อนข้างมีความสลับซับซ้อน
ไม่รู้ว่าจะถึงในข้อหาค้ามนุษย์มากน้อยแค่ไหนครับคุณจอมขวัญครับ

นะคะนักข่าวลงไปในพื้นที่ด้วยนักข่าวทีมอื่นลงไปในพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะดูว่าตกลงน้ำหนักที่ณตอนนี้ที่คุณภูริพัฒน์เล่าให้ฟังเนี่ยก็ยังมองว่าน้อยเนี่ยมันจะไปถึงแค่ไหนกันได้เพราะว่าคนที่ถูกกล่าวหามีจำนวนถึงเจ็ดคนนะคะในขณะที่เหยื่อณตอนนี้นะคะ
อยู่แค่สองคนแล้วพยานหลักฐานถ้าไม่พอเป็นไปได้ไหม
ที่อาจจะหลุดหรือมันจะเข้ารักษณะไหนได้บ้าง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับอาจารย์ปรเมศค่ะ ใหม่สแน็คแจ็ครสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและรสกุ้งคั่วพริกเกลืออร่อยลองเลย ดื่มไวตามิล

คือเรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเมคขึ้นมาเพราะเราเป็นผู้เสียหาย ถ้าเราหลักฐานไม่พอและเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเราคงไม่กล้าไปแจ้งความ ข้อความแชทใน เฟซบุ๊ก ค่ะ ที่เป็นเชิงข่มขู่เลย บอกประมาณไหนรู้ไหมฮะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าไม่มาก็จะโดนอะไรแบบนี้ค่ะโดนทำร้ายโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพูดถึงสมควรก็คงไม่สมควร
ถ้าพูดว่าคุณมีจิตสำนึกไหมคุณก็คงไม่มี

ตอนนี้นะคะก็เกิดความวิตกกังวล
ในเรื่องของความปลอดภัยของตนเอง

ไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใน ในวันนี้

ไม่ได้มีนิสัยเกเลหรือว่ายังไงไม่
ไม่ได้มีนิสัยติดเหล้าเมายาอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ ส่วนมากเขาก็จะชอบไปตกเบ็ด

ว่าทำไมมันมีหลานเราเข้าไป

คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วก็ไม่เชื่อด้วยเพราะว่า น้องน้องเขาที่ที่ผู้เสียหายก็เป็น ญาติญาติใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้กันอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ยังหาหลักฐานหนูก็พยายามสืบหาบ่อแสว่ามันเรื่องนี้มันมาจากไหนใคร
ใครเป็นคนให้ให้คำเก่าหาแบบนี้หรือว่าคนที่ให้คำเก่าหาแบบนี้มันจริงไหมมีหลักฐานไหมว่าที่เขาทำอย่างนี้ค่ะ
อยากให้ ทางทางเขาอะค่ะ พูดพูดความจริงว่าแล้วก็มีหลักฐานด้วยว่าหลานเราเป็นคนทำจริง
คุณผู้ชมคะในช่วงช่วงนี้นะคะเราคุยกับอาจารย์ปรเมฆผ่านทางสายโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวในช่วงโฆษณาครั้งถัดไปเดี๋ยวจะลองต่อสายเป็น วีดีโอคอลดูนะคะ

อาจารย์คะแฟนรายการเริ่มบ่นหาอาจารย์ปรเมศแล้วนะคะ
เจ้าของรายการดิฉันอุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญทุกวันเลยค่ะเนี่ย

ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราคุยกันทางสายโทรศัพท์ก่อน

อาจารย์อันนี้มันเข้ารักษณะการทำคดี
เกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำราว เยาวชนนะคะ
ฉันใช้คำนี้ต่ำกว่าสิบแปดล็อกหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็จะมีต่ำกว่าสิบห้าอีกล็อกหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ

น่าจะมีอะไรยากนะผมว่านะ
อาจารย์แต่เมื่อสักครู่นี้คุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าก็เท่าที่แบบเหมือนนักข่าวคุยกับตำรวจนะคะ
ว่าอาจจะต้องใช้ พยานหลักฐานอีกค่อนข้างมาก
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันทิ้งระยะคือตั้งแต่ปีที่แล้ว

เพื่อเอามาใช้เป็นหลักฐานในคดีแล้วอะค่ะ
ครับก็คือพยานสำคัญที่สุดคือเด็กถูกไหม
เด็กมีเหตุจะโกหกไหมล่ะประเด็นแรกก่อนต้องดูที่เด็กก่อน
คือเราทำไมเรามองข้ามเด็กไปเลยพนักงานสวนไม่มองไม่ไม่ควรมองข้ามเด็ก
เด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งจะออกมาโดนทีห้าหกคนเจ็ดคน
ถามว่ามันมีเหตุผลไหมนี่ดูก่อนดูในเชิงตักกะโลจิกของมันไม่ได้
แล้วเด็กมีสาเหตุโกรธเครื่องกับครูขนาดไหนเอาผลการเรียนมาดูก็ได้
สภาพแวดล้อมอะนะทีนี้ถ้าฟังทีนี้ถ้ามันมีมันมีข้อความในโทรศัพท์อยู่
อะไรอยู่ก็โอเคก็ประกอบกันอันนั้นพยานหลักฐานประกอบ
แต่ประจักษ์พยานสำคัญก็คือเด็กนะครับเด็กมันคือตัวประจักษ์พยานสำคัญ
เอาให้ได้ความว่าถ้ามีการถ้ามีการร่วมประเวณีหรือมีการกระทำชำราว
นะครับมันก็ผิดแล้วเด็กคนนี้อายุสิบสี่ใช่ไหมค่ะอ่า
ถ้าสิบสี่เนี่ยไม่ว่าจะโยนยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ผิดนะครับอ่า
นี่เราเราอย่าไปพูดถึงเรื่องของการข่มขืนก่อนพูดถึงว่ามันผิดไหมคือ
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยสองเจ็ดเจ็ดมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ก็พูดไว้ชัดว่าผู้ใดกระทำชำราวเด็กนะ
ผู้ใดกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเพราะฉะนั้นที่ไปถามเขาว่า
ที่จะพูดกันว่าเด็กสมคบคิดเด็กยินยอมเลอะเทอะ
เป็นการพูดที่เลอะเทอะทรัพยากรมนุษย์อะ ค่ะ อาจารย์ค่ะขอถามประเด็นนี้
แต่จริงเราเราคุยกันประเด็นนี้หลายต่อหลายครั้งนะคะเวลาที่เราต้องพูดถึงข้อกฎหมายในเรื่องคดีในลักษณะแบบนี้
แต่ทีนี้ มันมักจะเกิดควบคู่กันมาว่า อาจารย์ขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะคะ
เพื่อให้สื่อสารกันง่ายเช่นเด็กใจแตกอ่าเด็กเด็กก็สมยอมเด็กก็ชอบพออ่า
เด็กก็อย่างนั้นเด็กก็อย่างนี้คือคือมันไปในลักษณะว่าตัวเด็กเองก็มีใจ
มันก็พาไปให้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้โดยที่แบบไม่ได้ถูกบังคับอะไร
แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือข้อกฎหมายมันไม่ได้ถามว่าตอนที่เกิดเหตุอะ
ชอบไม่ชอบยอมไม่ยอมคือมันล็อกด้วยตัวอายุก่อนถูกไหมคะอาจารย์
มันไม่ได้สนใจว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอม
เด็กที่อายุไม่เกินสิบห้าเนี่ยเขาถือว่ายังไม่ยังไม่เหมาะสมยังไม่สมควร
ที่จะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยว
ฉะนั้นคุณไปยุ่งไปแตะเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ไม่ได้ทั้งสิ้น

แต่เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรเวลาเขาสู้คดีกันในศาล
อาจารย์ค่ะขอความรู้ที่อาจารย์เคยทราบมา
คือมันมีไหมถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่า
ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง

แต่แต่ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยไปสู้ว่า
และเขาอาจจะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยซ้ำไปว่า
เด็กยินยอมเด็กมีใจ
อาจจะเข้ารักษณะคบหากันอยู่เต็มใจ
คือมันเคยสู้กันอย่างนี้ในศาลไหมคะ
มีฮะมันมีกฎหมายมันก็เขียนไว้ให้
ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบห้าและผู้จะไปล่วงละเมิดทางเพศกับเด็ก
ประสงค์จะจดทะเบียนสมรสเนี่ย

เป็นอีกตอนหนึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนมาตราสองร้อยเจ็ด

หมายเขียนไว้ป้องกันไว้หมดแล้ว

หมายความว่าหมายความว่าเด็กยินยอมนะครับ

อย่าเพิ่งมองข้ามนะอย่าเพิ่งมองข้าม

ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา

หรือสิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
ต้องรับโทษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง

มันมีขั้นต่ำใช่ไหม
มีขั้นต่ำขั้นต่ำเท่าไหร่ล่ะขั้นต่ำ

เอาสารลงต่ำสุดสี่ปี
สารก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งในสาม

ถ้าเด็กจะสักสิบห้าอีกไม่กี่วันจะสิบห้า
สารอาจจะมองถึงเรื่องของการที่จะไปอยู่ด้วยกันไหม

แต่ผมเด็กผู้หญิงบางทีฝ่าย
ฝ่ายผู้ชายมาบอกผู้เสียหายเด็กผู้หญิงเดี๋ยวจดทะเบียน

พอพ้นพ้นคดีปั๊บมันทิ้ง

หาเหตุเงื่อนไขตามกฎหมาย
คุณจดได้สารยอมให้จด
คุณไม่ต้องรับโทษแต่คำถามที่สองก็คือจะเป็นเรื่องใครจะรับประกันว่า
เขาจะดูแลต่อไปตลอดชีวิตผมก็บอกว่ามันไม่ใช่นะ
กฎหมายเขียนอนุญาตโอเคเข้าใจแต่เรามักจะบอกเด็ก
ตัดสินใจให้ดีนะตัดสินใจให้ดีเขาต้องการแค่หลุดคดี
หรือว่าเขาต้องการแค่แค่แค่ต้องการว่ารักจริงสมมุติว่าถ้ารักจริงเนี่ย
เกิดเหตุเกิดราวแล้วยังไปมาหาสู่ยังพูดยังคุยยังเจรจา
แต่เจรจากันก็เจรจากันไปพร้อมจะอยู่แต่กฎหมายก็เดิน
พ่อแม่สองฝ่ายยินยอมโอเคอันนี้เดินได้ นะฮะ แต่ ครับ อาจารย์ค่ะ ขอ ขอ
แทรกอาจารย์นิดเดียวอาจารย์สมมุติ นะคะอันนี้เราเอาคดีนี้ออกไปก่อนนะคะ ใช่ครับ
แต่ว่าที่เขาเคยสู้กันในศาลเนี่ยคือมันมีวิธีที่ทำให้จำเลยเนี่ย
ผิดได้ก็คือเหมือนกับตั้งใจจะอยู่ร่วมกันจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้เนื่องจากถ้าเด็กต่ำสิบห้าเนี่ยนะคะ
สมมุติว่าตั้งใจจะอยู่ด้วยกันจริงเหตุเกิดแล้วจริงแต่ตั้งใจอยู่ด้วยกันจริง
เด็กต่ำสิบห้าเนี่ยหรือแม้กระทั่งต่ำสิบแปดเนี่ย
ต้องขอผู้ปกครองอีกทีก่อนจดทะเบียนป่ะคะ ต้องศาลอนุญาตคือต้อง
คือหมายความว่าศาลจะเรียกมาแล้วถามกันเรียบร้อยถามกันตกลงทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกัน
สารก็จะพิพากษาให้ไปจดทะเบียนสมรสก่อนนะฮะมันมีกระบวนการครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมเป็นสินรับสารภาพผมทำจริงครับ
เพราะผมรักใครอยากจะอยู่กินกันแค่นี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ต้องไปจดทะเบียนสมรสเอามาให้สารดูกันให้เรียบร้อยก่อน
จะอยู่กันได้ เพราะฉะนั้นคำเพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างที่บอกว่า
สมมุตินะคะถ้าสมมุติมันมีคำกล่าวอ้างที่บอกว่า เอ่อ
เด็กสมยอมเด็กเต็มใจเด็กก็ชอบพอกับครูสมมุติอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไปพิสูจน์กันในศาล อ่าแล้วแล้วไม่ใช่พิสูจน์แค่ปากเปล่า อ่า
ต่อให้เด็กผู้หญิงเป็นคนพูดก็ไม่ใช่พิสูจน์ด้วยปากเปล่า
มันยังมีมันยังมีที่กฎหมายบังคับให้ทำอยู่
ถ้าต้องการจะใช้เขาเรียกอะไรจะใช้ จะใช้ทางรัฐในการแบบว่าหลุดอะเนาะอาจารย์
ครับ อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอพักโฆษณาแวบเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีประเด็นของบางคนอ่า
มันมีประเด็นของบางคนว่าน่าจะเคยมีการกระทำแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าเคลียร์คดีจบไม่ต้องเป็นคดีไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วถ้าเกิดเหตุแบบนี้อีกมันมีส่วนไหม
ถ้าคราวนี้พิสูจน์ว่าเขาผิดจริงคราวนู้นไม่เป็นคดี
แต่เอามาพิจารณาร่วมกันโทษจะหนักกว่าคนอื่นหรือเปล่า

เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
ก็คงจะต้อง มีเวลาในการสืบสวนสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
นะครับเพื่อให้ได้วัตถุพยาน
หรือเหมือนเราอย่างวันนี้เราเริ่มต้น จากการ
ดูที่เกิดเหตุต่างซึ่งซึ่งในการสอบปากคำมันอาจจะมีที่เกิดเหตุ
มีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นมานะครับก็
ก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะไป
ขีดเส้นไว้ว่าภายในกี่วันกี่วันเราจะออกหมายจับหรือจะจับกลุ่มหรือแจ้งข้อหาได้อะไร
เพราะว่าตุ๊กตามันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
รวมทั้งการขยายผลด้วยไหมคะ ใช่ใช่ใช่
ก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วต้องเราขยายทั้งสองมิติ
ทั้งมิติในส่วนของผู้ต้องหาผู้กระทำความผิดเอง
ท่านครับแต่ละจุดที่เกิดเหตุภายในโรงเรียนเนี่ย
จากการสอบปากคำเด็กเนี่ยเขาให้การมีทั้งหมดกี่จุด

พาไปดูเนี่ยก็ประมาณสี่จุดหลัก

เป็นเป็นที่ค่อนข้างเปิดโล่งแจ้งเนี่ยฮะ อย่างสนามกีฬา

ในบางจุดก็เป็นจุดกลางคืนบางจุดก็เป็นกลางคืนที่

ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับว่า
ว่าที่ที่เกิด เหตุอย่างนี้มาเนี่ย
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะกระจ่างชัดเจนขึ้นนะครับ
ก็ถือว่าณเวลานี้เราก็ยังให้โอกาส
ผู้กระทำความผิดในการแก้ข้อเก่าหาอยู่

คดีที่เดินไปก่อนเป็นคดีของน้องอายุสิบสี่นะคะ
ในขณะที่มันต้องแยกไปอีกคดีหนึ่งสำหรับเหยื่ออีกหนึ่งคนที่อายุสิบหกนะคะ
อาจารย์ปรเมฆคะ อาจารย์คะ

อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
คือว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดขึ้นอยู่หลายต่อหลายครั้ง
อาจจะไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นนักเรียนหรือคนที่ก่อเหตุ

ทีนี้มันก็จะมีวิธีการสู้คดีกันในในศาลแน่อันนั้นที่เราคุยกันจบไปแล้วอย่างหนึ่งนะคะ
อาจารย์ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไหมคะในกรณีคดีข่มขืน
ส่วนใหญ่ก็จะปฏิเสธในในชั้นพนักงานสอบสวนคือในชั้นตำรวจอยู่แล้ว
แล้วก็ค่อยไปสู้กันในศาลนะคะ
ครับ มันก็คือมันซื้อเวลา ซื้อเวลาเพื่อการเจรจาในคดีประเภทล่วงละเมิดทางเพศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อาจารย์ คดีล่วงละเมิดทางเพศมันเจรจาแล้วจบใช่ไหมคะแต่ว่า
มันถ้าถ้าบรรลุนิติภาวะมันจบถ้าเกินกว่าสิบห้าเนี่ยมันก็อาจจะจบได้นะครับ
มันก็อาจจะจบได้แต่ว่าจบจบยังไงเท่านั้นเอง
แต่ถ้าต่ำกว่าสิบห้ามันไม่เคยจบหรอกครับมีสารเคยลงโทษน้อยเห็นไหม
ก็อย่างเขาบอกว่ามีอยู่คดีหนึ่งที่ที่พัทยานานแล้วนะครับ
ก็คือก็คือว่าเนี่ยก็ผู้อายุยี่สิบกว่าแล้วก็ทำต่อเด็กอายุสิบสี่สิบสี่รับสารภาพแล้วบอกว่าจะอย่างนู้นอย่างนี้
และที่สุดศาลก็ลงโทษศาลก็ลงโทษให้ขั้นต่ำนะเพราะเด็กไปเนี่ยศาลลงโทษให้ขั้นต่ำโดยไม่ได้ถามผู้ปกครองอะ
ศาลลงโทษสองสี่ปีสี่ปีนะครับเพราะอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยไม่เกินสิบห้าปีในขั้นต่ำสี่ปีถึงยี่สิบปี
สารก็ลงสี่ปีรับรถกึ่งก็เหลือสองปีแล้วโทษจำให้รอ
ปรากฏว่าพ่อของเด็กเนี่ยมาร้องที่สำนักงานอายการพัท
ต่อเยาวชนของชาติทรัพยากรที่สำคัญ
แล้วก็ลงเบาเนี่ยอายการเขาก็บางคนเขาไม่ยอมหรอกครับ
อาจารย์ค่ะขอหนึ่งนาทีสุดท้ายถามแบบนี้
คือมันมันมีข้อมูลว่ามีหนึ่งในเจ็ดเนี่ยนะคะ

แต่ตอนนั้นเคลียร์กันจบโดยการจ่ายเงินไป

สมมุติว่าเรื่องนั้นจริงแล้วสมมุติด้วยว่าเรื่องนี้จริงเนี่ยนะคะ
สมมุติว่าพอไปพิสูจน์แล้วเขาผิดจริง
คำถามคือว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลในอดีตของเขา
มีผลทำให้เขาจะต้องรับโทษหนักกว่าคนอื่นในเจ็ดคนไหมคะ?
ปัญหาว่าคดีนั้นมันเป็นคดีที่สารลงโทษหรือเปล่า

คดีขึ้นเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไม่เป็นเหตุที่จะเพิ่มโทษ
เพียงแต่ว่ามันก็มีหลักฐานน่าเชื่อว่าพวกนี้ชอบกระทำอย่างนี้
แต่ที่สำคัญมันยังมีข้อหาซ่องโจรห้าคนขึ้นไปสมคบ

เยอะแยะเลยครับข้อหานะอย่างน้อยก็ห้าสิบปี
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคดีนี้คงต้องตามกันต่อ
เพราะว่าคนสนใจมากนะคะแล้วก็คนก็มันมันสะเทือนใจแหละนะคะ

เดี๋ยวอย่างนี้ตอนนี้เราสวัสดีอาจารย์ปรเมฆก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ

ทางไทยรัฐทีวีก็ยังตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ในขณะที่พยานแวดล้อมต่างก็สำคัญค่ะ
ยังไงก็อย่างที่ตำรวจบอกก็ต้องฟังทุกเสียง

หมดเวลาของรายการแล้วนะคะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ